คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่มีประชาชนเดินทางออกต่างจังหวัด
เพื่อไปฉลองสงกรานมากที่สุดนะครับ
และปีนี้สถานีกลางบางซื่อเป็นสงกรานปีแรก
ที่มีการเปิดให้บริการรถไฟเต็มรูปแบบด้วยนะครับ
บรรยากาศที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน
หรือว่าสถานีกลางบางซื่อวันนี้เนี่ยคนเยอะนะครับ
แล้วก็เป็นปีแรกของการเปิดให้บริการเดินรถช่วงของสงกราน

นักท่องเที่ยวประชาชนแล้วก็คนที่เดินทางกลับต่างจังหวัด
ก็ไปซื้อตั๋วเดินทางกันตลอดทั้งวันนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มีการเดินทางเส้นทางสายยาวถูกจองเต็มทั้งหมดแล้ว
ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเพิ่มขบวนรถเสริม
ขาออกจากกรุงเทพอีกสี่ขบวน
รองรับการเดินทางได้สูงสุด หนึ่งแสนคนต่อวัน
ก็มั่นใจว่าจะเพียงพอแล้วก็จะไม่มีผู้โดยสารตกค้าง
วันนี้ก็นั่งกันสบายในอาคารแบบนี้ครับ

ในการที่มาใช้บริการที่สถานีกลางบางซื่อ
เนื่องจากว่าสะดวกไม่แออัดแล้วก็มีแอร์เย็นสบายครับ
รวมทั้งก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ

แล้วก็ชาญชาลาเองก็มีจุดจอดที่ดี
ผู้โดยสารเองก็สามารถขึ้นได้อย่างสะดวกสบาย
ส่วนที่หมอชิดนะครับคนแน่นทั้งวันเหมือนกันครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีการจองตัวกันล่วงหน้ามาแล้ว
บางคนก็ไปรอซื้อตัวก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง
ซึ่งทางบกษเองก็คาดว่าวันนี้แหละครับ
มีคนเดินทางมากที่สุดประมาณหกหมื่นคน

แล้วก็ก่อนจะหยุดยาวช่วงของสงกราน
แล้วก็มีให้รถจัดรถไว้บริการประมาณ สี่พันห้าร้อย เที่ยว
แต่ว่าเพื่อความเพียงพอเองก็ต้องเพิ่มรถเสริมอีกเจ็ดร้อยคัน
รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดประมาณ หนึ่งแสน คนเช่นเดียวกันนะครับ

วันนี้ก็คนไปใช้บริการเดินทางกับเครื่องบินเยอะนะครับ
ทางด้านของทอทเองก็มีการประมาณการในการเดินทางของประชาชน
ช่วงของสงกรานทั้งสนามบินทั้งหกแห่งที่อยู่ในความรับผิดชอบเนี่ย
จะมีเที่ยวบินรวมช่วงสงกรานนะครับ
เที่ยวบินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน
และผู้โดยสารประมาณ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น คนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน
คนเยอะมากนะและขอให้เผื่อเวลาในการเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ป้องกันการตกเครื่องนะครับ